คุณผู้ชมครับเรื่องราวที่ผมจะอ่านต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
มันเป็นเหมือนกับ โฆษณาตัวหนึ่งแ ต่ผมจำไม่ได้ว่าของที่ไหน อืม
คือมีผู้ชายคนหนึ่งครับตอนวัยเรียนนะฮะ
เขาขโมยหนังสือจากร้านขายหนังสือไป และตอนนี้รู้สึกผิด อืม
พอโตขึ้นนะครับเขียนจดหมายมาขอโทษ
แล้วก็เอาเงินใส่มา๑๕๐๐บาท
นึกออกแล้ว โฆษณา ใช่ ค่ะ เออ เออมันมีโฆษณาอยู่ตัว หนึ่ง
คุณผู้ชมครับนี่เป็นจดหมายของผู้ชายคนหนึ่ง
ส่งมาขอโทษเจ้าของร้านหนังสือนะครับ
เรียนผู้จัดการร้านพิทยาคารผมต้องขอโทษด้วย
เป็นเหตุการณ์นานมากแล้วนี่แหละฮะ
ในสมัยเด็กเรียนมัธยมผมได้ทำในสิ่งที่ไม่ดี
ผมเอาหนังสือจากทางร้านด้วยเงินที่ไม่มีแต่อยากได้

ตอนเด็กผมก็ซื้อติดงอมแงมเด็กผู้ชายนะฮะ
ใส่ไว้ในกระเป๋านักเรียนแต่น้องคนนี้ไม่มีเงิน
เขาบอกว่าเขาพยายามหาโอกาสที่จะชดใช้
ผมขอส่งเงินจำนวนนี้เพื่อชดใช้ค่าเสียหาย
และยกโทษให้ผมด้วยขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหเนี่ยฮะ
พอได้รับจดหมายขอโทษแล้วก็เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เขารีบถ่ายภาพแล้วก็เอามาโพสต์ในเพจของร้านเลยนะนะครับ
ให้ผู้ชายคนนี้หวังจะได้เห็นเพื่อจะบอกว่า

สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงน้องเป็นคนดีนะ
และขอชื่นชมขอบคุณน้องมาก
ขอให้โชคดีมีความสุขสืบไปสุขสันต์วันตรุษจีน
ผมซื้อตั้งแต่เล่มละสิบบาทนะครับเนี่ยครับ
หน้าปกจะเป็นแบบนี้นะครับ
จะเน้นฟุตบอลยุโรปฟุตบอลอังกฤษนะครับ
คนที่ชอบฟุตบอลเนี่ยต้องซื้อฮะ
ต้องซื้อทุกสัปดาห์นะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้

ทำไปโดยที่ไม่ได้คิดอะเนาะ
พอโตมาก็เออกลับย้อนกลับมาคิดได้

คือจิตใต้สำนึกไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายอะไรหรอก

ค่ะมันคล้ายกับประกันตัวหนึ่งอะพี่